อีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นคดีความแล้วก็เกี่ยวข้องกับดารานักแสดงนะคะ
คือประเด็นคดีความระหว่างคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของคุณแท็กพระรันยู

แต่ทีนี้ปรากฏว่าคุณแม่คุณแท็กเนี่ยนะคะ
แจ้งความอดีตสามีซึ่งคือคุณพ่อนี่แหละ
ว่ามีการพูดหมินประมาทถึงเธอว่าเธอไปมีผู้ชายคนอื่นออกรายการทีวี
ซึ่งเธอบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็เลยเป็นเรื่องราวฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีวัชรพลยมเกิด
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ก็เปิดเผยนะคะว่า
กรณีเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา นางชนิกาอภิชัยวัย ห้าสิบหก ปี
คุณแม่ของคุณแท็กพระรันยูดารานักแสดงหนุ่ม
ว่าถูกนายสมชายโรจนวุฒิธรรมอดีตสามี
ไปออกรายการของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
แล้วก็นำไปเผยแพร่วันที่สิบมิถุนายนเนี่ย
เธอบอกเลยนะคะว่านาทีที่สาม สามนาทีสี่สิบวินาทีนาทีที่ สามจุดสี่ศูนย์ ในคลิปนี้เนี่ย
มีข้อความกล่าวหาค่ะว่า อดีตสามีกล่าวหา

ก็เลยเข้าแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับอดีตสามีในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
ต่อมาทางพนักงานสอบสวนก็เรียกตัวนายสมชายโรจนวุฒิธรรมมาพบ
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา สามร้อย
ความผิดฐานหมินประมาทได้กระทำโดยการโฆษณา
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกินสองแสนบาท
ซึ่งในชั้นสอบสวนนายสมชายก็ให้การปฏิเสธ
และขอไปให้การในชั้นศาลและพนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวไปชั่วคราวค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งหมายเรียกสอบสวนเพิ่มเติมพยานอีกสองปาก
ซึ่งก็คือพิธีกรในรายการในวันนั้น
รวมถึงเตรียมเร่งสรุปสำนวนเสนออายการ
เพื่อสั่งฟ้องนายสมชายต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปค่ะ